คุณผู้ชมฮะใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะฮะ

เราไปพาคู่รักไป

เพราะซูชิร้านนี้เขามีการปั้นข้าวปั้นให้เป็นรูปหัวใจ

พอกินเข้าไปคำนึงเธอคำนึงฉันคำนึง

นี่แหละฮะที่ร้านซูโมซูชิตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ขายอาหารญี่ปุ่นนะฮะโอ้มีเมนูหลายอย่างครับ
ทาโกยากิพิซซ่าญี่ปุ่นราเมงซูชิเกี้ยวซ่า

รวมถึงอาหารญี่ปุ่นอื่นด้วย
และสำหรับช่วงวันวาเลนไทยนี้ก็เอาใจลูกค้าเพิ่มไอเดียกระตุ้นยอดขายนะครับ
ถ้าลูกค้ามาเป็นคู่หรือมาเป็นครอบครัวความรักเราไม่จำกัดนะ
ความรักเป็นคู่ก็ได้เป็นครอบครัวก็ได้นะฮะ
แต่ถ้าท่านมาที่ร้านวันวาเลนไทยสิบสี่กุมภาพันธ์
ทางร้านจะมอบซูชิรูปหัวใจคู่ให้กับลูกค้าเป็นพิเศษเลยด้วยนะครับ
โดยซูชิพิเศษสำหรับวาเลนไทยนี้ก็ปั้นข้าวเป็นรูปหัวใจฮะ
จากนั้นก็จะมีการโรยไข่กุ้งไข่กุ้งนะฮะ
แล้วก็เป็นหัวใจสีส้มสดใสหัวใจสีแดงชุ่มฉ่ำแบบนี้นะครับ
ไปที่ร้านนี้ก็เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่ม
หยุดแค่วันเสาร์เท่านั้นเองเราก็เลยมาแนะนำให้นะฮะ
เผื่อใครอยากจะไปเติมความรักกันนะครับ